ทีนี้คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยละกันค่ะ

โดนคนร้ายมากระชากระเป๋าโดนฉกของไป
ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนมีทั้งหมดสองเหตุการณ์นะคะ
เหตุการณ์แรกเนี่ยเกิดขึ้นที่นนทบุรีค่ะ
เป็นคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์มา
แล้วก็มาก่อเหตุตรงนี้
ปากซอยกรุงเทพนนทบุรีสิบสี่
ที่ตำบลตลาดขวัญอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีเนี่ยค่ะ

คนร้ายมาเป็นผู้ชายสองคนก็ซ้อนมอเตอร์ไซค์กันมา

ในคนร้ายคุณผู้ชมดูนะนั่นน่ะเดินไปแล้ว
เดินไปไปทางปากซอย
แล้วตอนนั้นมีผู้เสียหายก็คือนางสาววิชนีสุขประเสริฐ

คือผู้เสียหายเนี่ยเดินกลับจะออกไปทานข้าว
แล้วคนร้ายเขาเหมือนไปแกล้งสอบถามเส้นทาง
ท้ายที่สุดก็ฉกกระเป๋าฉวยโอกาสกระชากระเป๋า
แล้วก็วิ่งมาขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ที่เพื่อนจอดรออยู่
ซึ่งหลังจากที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยนางสาววีชนีก็ได้แจ้งความที่สภ.เมืองนนทบุรี
บอกว่ากระเป๋าที่โดนคนร้ายกระชากไปเนี่ยมีอะไรอยู่ในนั้นบ้างล่ะ
เงินสด สองพัน บาท โทรศัพท์มือถือ กุญแจรถ เอกสารส่วนตัวต่างๆ
เบื้องต้นเนี่ยตำรวจก็มีการตรวจสอบรูปภัณฑ์คนร้ายจากภาพกล้องวงจรปิด
แล้วก็สอบปากคำผู้เสียหายรวมถึงพยานต่างที่เห็นเหตุการณ์ด้วย
จะได้เอามาเป็นข้อมูลในการติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อ
อันนี้ที่นนทบุรี ส่วนที่ชลบุรีกันบ้างค่ะคุณผู้ชม
ริมถนนสุขุมวิทย์ที่ตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
แล้วคุณป้าก็เอาของใส่ในรถเข็นนะคะกำลังจะเข็นไปที่รถ
แล้วช่วงที่กำลังขนข้าวของที่ซื้อมาเนี่ยนะขึ้นรถ
คุณป้าเนี่ยวางกระเป๋าสะพายเอาไว้ตรงที่วางกระเป๋าตรงรถเข็นนะคะ
ทีนี้มีคนร้ายเป็นวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์มาวิ่งมาข้างหลัง
แล้วก็ฉกกระเป๋าสะพายในรถเข็นของคุณป้าเนี่ยนะหนีไปเลย
ในกระเป๋าคุณป้าเนี่ยมีเงินสดสองหมื่นกว่าบาท
มีใบขับขี่มีบัตร เอ ที เอ็ม สมุดธนาคารแล้วก็เอกสารสำคัญหลายอย่างค่ะ
อยู่ในกระเป๋าเนี่ยคนร้ายฉกไปจากตรงนี้จริงๆมันคือเป็นที่นั่งเด็กอะนะคะที่นั่งเด็กในรถ
บอกว่าถ้าเกิดว่ามีกระเป๋าถือกระเป๋าสะพายหรือว่าของมีค่าต่าง
เก็บติดกับตัวนะอย่าวางไว้ที่รถเข็นไม่อย่างนั้นอาจจะถูกคนร้ายมาวิ่งราวไปแบบนี้ก็ได้
ก็บางทีซื้อของมามันก็ของเยอะนะ
พรุงพลัง เออมันก็วางเอาไว้แหละมันก็ไม่คิดว่าในห้างจะมีคนมาเอาอะนะ